คุณผู้ชมคะช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้
จะพูดถึงพระจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นพุทธมามกะที่ล้ำเลิศ
และทรงธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ไปติดตามช่วงนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ท่านรู้จักพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรไหมครับ
นายตำรวจคนนี้เคยเป็นนายตำรวจ
หัวหน้าตำรวจราชสำนักอยู่ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน
เคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดน

ลวสุดท้ายนั้นโด่งดังมาก

ตอนหลังก็มีเรื่องสารวัตรเถื่อนโอ้ยเยอะแยะครับ
หนังสือพิมพ์มติชนไปสัมภาษณ์
พลตำรวจเอกวสิทธเดชกุญชร
ผมคิดว่ามีหลายแง่มุมที่
คนไทยอาจจะไม่รู้มาก่อน

ฉะนั้นอยากจะนำมาถ่ายทอด

นักข่าวถามถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องเราจะเห็นว่าเวลาท่าน เสด็จ
ไปเยี่ยมพระศักดิกรในอดีตเนี่ย
จะมีภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไปทรงกราบพระเกจิอาจารย์บ่อยมาก
เรื่องนี้ พลตำรวจเอก
วสิทธิ์เล่าให้ฟังว่า
และทรงศึกษาต่อเนื่องจนเป็นพระนิสัย
ฉะนั้นเวลาเสด็จต่างจังหวัด
ถ้าพระรูปไหนที่เป็นครูด้านกรรมฐาน
พระองค์ต้องเสด็จทรงเยี่ยม
หน้าที่ของผมตอนตามเสด็จคือออกไปสืบเสาะว่า
มีพระประเภทนี้ที่วัดไหนบ้าง
หลายรูปที่เป็นพระที่มีชื่อของเมืองไทยจำนวนนี้ก็มี
หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋ง เชียงใหม่ หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่อง เชียงดาว
ท่านอาจารย์แบน ที่วัดดอนธรรมเจดีย์สกลนครอาจารย์ฟั่นอาจารโร
ที่จังหวัดสกลนครและมีอีกหลายรูป
เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปล่าพระถวาย ผมก็ไปเจอก่อนที่จะเชิญเสด็จ
ทีนี้ก็ ก็เล่าเรื่อง การ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติธรรม ในสวนจิตรลดา
พลตำรวจเอกวสิทธิ์บอกว่าตอนแรกคิดว่าเข้าวังได้เป็นแค่ตำรวจยามเฉย

เมื่อรู้กันว่าพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านทรงปฏิบัติธรรม
พวกเราทหารตำรวจพลเรือนที่อยู่ในวังก็ลุกขึ้นปฏิบัติกันหมด
สมัยที่ผมอยู่สวนจิตรลดามีสภาพเหมือนวัด
ว่างจากเวรทุกคนก็ลุกขึ้นมานั่งวิปัสสนานั่งกรรมฐานกัน
จนกระทั่งมีคนเรียกอย่างล้อๆว่า ไม่ใช่วังหรอก
เป็นวัดจิตรดาวนาราม แล้วพอเราลงมือ
ปฏิบัติสมาธิตามพระองค์ แล้วก็ความทราบถึงพระกัน
ก็พระราชทานเป็นหนังสือบ้างเป็นเทปบันทึกคำสอนของครูบาอาจารย์
สมัยนั้นเนี่ยใช้วิธีหมุนฟัง ตรงไหนที่ควรตัดก็
เอามีดโกนตัดแล้วเอาเทปมาปะใหม่

พอสมบูรณ์แล้วก็ก๊อปปี้ไว้หลายชุด
แล้วพระราชทานลงมาให้เรา
เสร็จแล้วนักข่าวก็ถามถึง
พระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งแรก
พลตำรวจเอกวสิทธิ์เล่าว่า
ตอนมีพระอาการประชวนครั้งแรกเนี่ยปี สองพัน
ผมยังทำงานอยู่กับพระองค์
ครั้งนั้นมีพระอาการประชวรหนักเกือบสิ้นพระชนม์ที่เชียงใหม่
ตอนนั้นหมอที่เข้าไปถวายการรักษาเดินร้องไห้ออกมาทั้งนั้น
เราต้องลุกขึ้นไปทำบุญคนละวัดถวายพระเจ้าอยู่หัว
ผมเนี่ยตั้งใจจะบวชถวายด้วยซ้ำไป
แต่พอพระองค์ทรงหายแล้วก็ไม่ทรงยอมให้บวช
นั่นเป็นการประชวรครั้งแรก
ที่ทรงประชวนเนื่องจากไปเยี่ยมชาวบ้านก็ทรงไปถึงในครัว
เข้าไปถึงห้องนอน เขาทูลเกล้าถวายอะไรให้เสวยก็รับหมด
ในที่สุดก็ทรงรับเชื้อโรคมาจากป่า
มีพระประหลอดสูงหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ในที่สุดพระองค์ก็ทรงหายพระอาการประชวร

หลังจากพระองค์ท่านเสด็จสวรรคต
พลตำรวจเอกวสิทธิ์บอกว่า
ผมรู้สึกเหมือนขาดอวัยวะสำคัญไปชิ้นหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าหัวใจ
เมื่อหลายวันที่ผ่านมาเกือบทำอะไรไม่ได้เลย
ดูที่เขาคอมเมนต์ทางเฟซบุ๊กไปน้ำตาก็ไหลไป
ที่ให้สัมภาษณ์อยู่นี้ก็จะพูดอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ว่าผมมาพิจารณาว่า
เราคงจะมานั่งเสียใจกันไปเรื่อยแบบนี้ไม่ได้
เมื่อไม่มีพระองค์แน่นอนแล้ว
สิ่งที่คนไทยทุกคนที่รักพระองค์ ควรจะทำก็คือ
มาศึกษาพระราชประวัติ
พระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวให้เข้าใจว่า
พระองค์ทรงต้องการอะไร
สิ่งที่ในหลวงพระองค์นี้ทรงต้องการมาก
มีอย่างเดียวคือความสุขของชาวบ้าน
เมื่อเสด็จขึ้นพิธีบรมราชาภิเษก
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
พระองค์ท่านทรงประกาศว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์แห่งมหาชนชาวสยาม
ไม่ใช่ประกาศเล่น
แต่คือสัญญาที่ให้ไว้กับคนไทย
นี่คือ คำบอกเล่าของพลตำรวจเอกวสิทธิเดชกุญชร
หัวหน้าตำรวจราชสำนัก เมื่อหลายปีก่อนนะครับ

งานของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

หลายงานหลายเรื่อง
ผมได้มีโอกาสตามไปดูงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
เขาไปแจกข้าวแจกของกันที่วัดทุ่งการองอายุทยา
เมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมานี่แหละครับ
เพราะว่าที่นั่น คนเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมตลิ่งล้นตลิ่งเดือดร้อนกันเยอะ
ได้คุยกับพลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธาริฉัตรเลขาธิการมูลนิธิ
ท่านเล่าให้ฟังว่า มูลนิธิเนี่ยเกิดขึ้น
ตอนที่มีพายุเข้าที่แหลมตะลุมพุก
เด็กรุ่นหลังอาจจะไม่รู้แต่คนรุ่นผมเนี่ยจำได้ว่าปี สองพัน
พายุเข้าที่แหลมตะลุมพุก เจ็บตายไปเยอะ

พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ
ไปเยี่ยมเยี่ยนและพระราชทานข้าวของเองเลยนะครับ

ท่านก็ทรงให้ตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ขึ้น
ด้วยวัตถุประสงค์ว่าชาวบ้านเจออุทกภัย วาตภัย
น้ำท่วมไฟไหม้เดือดร้อนเรื่องอะไรก็ตามแต่
มูลนิธินี้จะเข้าไปดู
ตอนหลังนี่มีมูลนิธิลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นมาก
แต่ว่าในอดีตเนี่ย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เนี่ยจะเป็นหลักเลยครับ
แล้วจุดเด่นของมูลนิธินี้ก็คือว่า
ไปให้ไว ไปให้ถึงก่อน
บำบัดช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน
นี่เป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วพลตำรวจตรีอัตกฤษธารีฉัดบอกผมว่า
พระองค์ท่านเอาใจใส่มาก
เวลาหน่วย งานของ หน่วยอาสาของ ราชประชานุเคราะห์ไปที่ไหน
ก็จะดูติดตามดูอย่างละเอียด
เข้าของเครื่องใช้ที่ใส่ไปในถุงยังชีพเนี่ย
พระองค์ท่านก็ก็บอกว่า

เอาที่เขาเปิดแล้วกินได้ทันทีเปิดง่าย
ฉะนั้นก็จะมีประเภทข้าวแกงที่ไม่ต้องไปหาที่เปิดกระป๋อง
สำเร็จรูปในกระป๋อง เปิดแล้วใช้ได้เลย
เปิดแล้วกินได้เลยเพราะว่าคนที่เขาเจอน้ำท่วมไฟไหม้

แล้วที่สำคัญก็คือว่า
ทรงดูแลให้การศึกษาลูกกำพร้า

ทั้งหมดเนี่ย สามพัน กว่าคนละ

กำพระพ่อแม่เสียชีวิต
ไม่มีปัญญาไม่มีใครจะดูแล
ท่านทรงส่งให้เรียนหนังสือเรียนจนจบ
ใครมีปัญญาจะเรียนถึงไหนส่งถึงนั่น
เรียนจบปริญญาตรีจะต่อปริญญาโทเรียนไปเลย
จบปริญญาโทแล้วอยากต่อปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์
เรียนไปเลย สามพัน กว่าคนแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้บัณฑิตเหล่านั้นเขาก็หวนกลับมา
ทำงานให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์หลายคน
ผมไปเจอคนหนึ่งวันนั้นก็เล่าให้ฟังว่า
เธอและน้องเนี่ย พ่อแม่เสียชีวิต
ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ได้เรียนหนังสือจนจบ
น้องเนี่ยไปทำงานอยู่กระทรวงพัฒนาสังคม
ตัวพี่คนพี่เองเนี่ย มาทำงานอยู่กับมูลนิธิ
รับใช้เบื้องยุคลบาทตอบแทนพระองค์ท่าน

งานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นงานหนึ่ง
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรง ทรงตั้งให้มีขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายวันนี้ก็
ผมเคยพูดเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กับพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
มีคนเคยพูดไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
ถ้าพระองค์ไม่ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
ท่านจะเป็นหัวหน้าวงดนตรีที่มีความยิ่งใหญ่คนหนึ่งล่ะ

ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับคนในวงการดนตรี
นักร้องศิลปินนักดนตรีเขาภาคภูมิใจ
เขามีความรู้สึกว่าเขาได้ประกอบอาชีพ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยทรงทำมาก่อน
ฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีนักร้องหลายสไตล์ครับ
แต่งเพลงสำคัญขึ้นมาในช่วงนี้
ผมอยากจะพูดถึงนักร้องลูกทุ่ง
ที่คุณครูชนละทีทานทองแต่งเพลง
ร้องเพลงให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ผมเขียนปรากฏการณ์ครั้งนี้ว่า
นี่คือการรวมพลคนลูกทุ่ง
รวมรุ่นหลานรุ่นลุงและรุ่นป้า
เชิญจะต่างค่ายต่างสังกัดนัดกันมา
มาร้องเพลงด้วยน้ำตามาด้วยใจ
เจียมตัวเจียมตนคนบ้านนอก
ดั้นด้นสู่บางกอกนครใหญ่
วันนี้เรารวมตัว รวมหัวใจ
ทรงเสด็จสวรรคาลัย เจ้าข้าเอ่ย
ฟังเพลงที่เขาร้องถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ

ตามไม่ไหว
เสียงครวญคราม
ขวานทอง
ความหม่นมองครอบครองอยู่ทั่วไทย
แม้แต่ฟ้าก็ยังร้องไห้ เหมือนรู้ใจ
คนไทยอา
ลัยอาวรณ์ ท้อ เหนื่อยมานานนัก งานหนัก ไม่

กผ่อน

อยร้อยทุ่งนาป่าดอน
พ่อห่วงหาอาทร
พสกนิกรของพ่อ
นับตั้งแต่นี้ต่อไป
คงไม่ได้ เห็นหน้าพ่ออีก

ดู

นทอดรอ นำพ่อ สู่ส
ขาดพ่อเหมือนเรือท่อหัก
เราจงรักสามัคคีกันไว้
ทำตามคำสอนของพ่อ
ชาติไทยก็เดินต่อไปได้
พอคอยจับจ้องมองมา
จากชั้นฟ้าสวรรคาลัย